ต่างก็หาซื้อหนังสือพิมพ์นิตยสาร
สมุดภาพความทรงจำที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ณขณะนี้เองเนี่ยที่จังหวัดตากชาวบ้านกัน

เพราะว่าทุกคนต่างต้องการจะเก็บภาพความทรงจำเหล่านี้เอาไว้
ติดตัวในวันที่พ่อหลวงแห่งแผ่นดินพระองค์ก่อนนั้น สวรรคตครับ
บรรยากาศที่ร้านขายหนังสือนะครับ
ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากตลอด สาม วัน

ร้านหนังสือสินสมบัติเขตเทศบาลนครแม่สอด
ตลอดทั้งวันมีประชาชนเดินทางมาซื้อหนังสือพิมพ์
และหาซื้อนิตยสารอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะฉบับที่มีพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพื่อนำมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ

ผ่านไปอะค่ะ อ๋อ จะไม่ดูใช่ไหมครับ ซื้อเยอะไหมครับ ก็มีหลายคนฝากซื้ออะค่ะวัน นี้ซื้อไปประมาณสิบฉบับอะค่ะ ของเมื่อวานกับของวันนี้เก็บไว้อะ โอ้มี หลาย สิบฉบับ
ชาวบ้านบอกอีกด้วยนะครับว่านอกจากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
แล้วก็อยากจะเก็บไว้เพื่อที่ว่าในอนาคตครับจะได้บอกเล่า
เรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชหรือที่ชาวบ้านทั่วไป
ณขณะนี้เริ่มจะพูดกันด้วยใจรักและเทิดทูนว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อให้
รุ่นลูกรุ่นหลานนั้นได้รับรู้ถึงพระราชจริยวัตรพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านด้วยครับ